มาดูเหตุสะเทือนใจเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะคะ
ครอบครัวหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ
หวังจะมาทำงานก็คือรับจ้างกรีดยางในสวนยางพาราในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะคะ
อยู่มาได้หลายปีค่ะมารู้ว่าเจ้าของสวนยางพารา
ซึ่งทำทีเป็นคนดีโอบอ้อมอารีเนี่ย
กระทำชำราวทั้งลูกของเธอสามคนและน้องสาวอายุสิบสี่ปี
แล้วหนำซ้ำไปแจ้งความตำรวจให้ประกันตัวออกไป
ผู้ชายคนนี้ไปจ้างนักเลงหัวไม้ในพื้นที่มาข่มขู่ครอบครัวของเธออีกด้วย
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องต่อสื่อมวลชนนะคะ
หญิงสาวรายนี้เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดกับไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกว่าตัวเธอเองพ่อแม่รวมทั้งน้องสาวเป็นคนอุดรธานีย้าย
มารับจ้างกรีดยางที่ชุมพรนะคะ
วันหนึ่งเธอมาทราบความจริงหลังภรรยาเจ้าของสวนยางพารา
มายืนชี้หน้าด่าอยู่ที่หน้าบ้านบอกว่าทำไมส่งน้องสาวไปเป็นเมียน้อย
เธอก็ตกใจยืนงงหลังจากนั้นน้องสาวที่ถูกกล่าวถึงที่อายุสิบสี่ปีเนี่ยนะคะ
ชี้หน้าด่าเจ้าของสวนยางบอกว่าทำไมมาสร้างตราบาปให้หนูแบบนี้
เธอก็เลยนึกออกแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ปรึกษาพ่อกับแม่ค่ะพ่อแม่เค้นถามน้องสาว
และทราบว่าไม่ใช่แค่น้องสาวอายุสิบสี่ปีคนเดียวนะ

แต่ลูกสาวของเธออีกสองคน
ก็คือวัยเจ็ดขวบและห้าขวบ
รวมทั้งลูกชายอีกหนึ่งคนที่อายุเก้าขวบ
ถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยทั้งหมดเลยนะคะ
เจ้าของสวนยางรายนี้ชอบจะทำตัว

รักเด็กเอ็นดูเด็ก
มักจะมารับน้องสาวและลูกของเธอไปเล่นที่บ้านด้วย
บอกว่าน่าจะเป็นช่วงเวลานี้แหละ
ฉวยโอกาสข่มขืนกระทำชำราว
เด็กทั้งสี่คนนานหลายปี

หลังจากครอบครัวเธอรับรู้ความจริงเนี่ยนะคะ

และหลังจากเป็นลมกลายเป็นอำมพลึกครึ่งตัวด้วย

พ่อของเธอก็มีความเครียดจนความดันแม่ของเธอนะคะ
มีความเครียดจนความดันขึ้นสูงอีกด้วย
ก็ต้องหามเข้าโรงพยาบาลไปอีกคน
หลังจากนั้นเจ้าของสวนยางพาราค่ะ
มาขอเจรจานะบอกจ่ายเงินให้สองหมื่น

พ่อและแม่ของเธอยอมรับเงินไว้นะคะ
เพราะว่าเป็นคนต่างถิ่นมารับจ้าง
ก็จำใจอาศัยเขาอยู่บ้านที่อยู่เนี่ยก็เป็นขนำ
ลักษณะขนำอยู่ด้านหลังสวนยางพารา

ก็กลัวอิทธิพลนะคะก็เลยรับเงินไว้
ขณะที่ตัวเธอเองถูกกล่าวหาว่า
เป็นคนที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมา

จากเจ้าของสวนยางพารา
เธอระบายความคับแค้นใจ

รู้สึกมันพื้นบ้าง
คือมันบอกไม่เท่าเลยค่ะ
คืออยากให้คนที่เขาพูดว่า
แล้วไปใส่ร้ายเขา

เรื่องนี้มันไปเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเขา

สงสัยยาได้ตังกันหมาเท้าอะ
ซึ่งหนูบอกตรงเลยว่า
ถึงจะเป็นเงินกี่แสนกี่ล้านมันก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่ลูก
ของหนูน้องสาวของหนูได้ทุกเขากระทำมาค่ะ
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเคยมีการดำเนินคดีไปแล้วนะคะ
ก็คือตำรวจสพปากน้ำหลังสวนได้ควบคุมตัวเจ้าของสวนยางพารา
มาสอบสวนไปแล้วแล้วก็ให้ประกันตัวออกไป
แต่ว่าหลังจากนั้นครอบครัวของผู้เสียหาย
ก็คือครอบครัวนี้ถูกข่มขู่มาโดยตลอด
และเหตุการณ์สำคัญก็คือไปให้นักเลงหัวไม้ในพื้นที่เนี่ยนะคะ
เอารูปไปให้ชาวบ้านดูบอกว่าถามว่าบ้านของเด็กทั้งสี่คนอยู่ไหน
เดี๋ยวจะตามไปดูซิหลังจากนั้นชาวบ้านเขาคุยกันไง
เขาก็มาเตือนกันนะคะทำให้ครอบครัวนี้หวาดกลัวเป็นอย่างมาก
พลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์สินชัยผู้บังคับการตำรวจภูทรชุมพร
หลังจากทราบเรื่องก็สั่งการให้ตำรวจเจ้าของคดี
นำสำนวนไปพบนะคะที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
วันนี้แหละว่ามีการดำเนินคดีเรื่องนี้ไปถึงไหนบ้างแล้ว
รวมทั้งจะรวบรวมพยาหลักฐานให้แน่นหนา
และรัฐกลุ่มเพื่อให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษสูงสุด
ส่วนเรื่องที่ครอบครัวถูกข่มขู่

ให้ผู้กำกับสภปากน้ำหลังสวนเข้าไปดูแลความปลอดภัยนี่แล้วนะคะ
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยเกาะติดคุณผู้ชมติดตามได้เลยนะคะ